มีเรื่องแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนนอนขี้เศร้า

ก็ต้องมีวิธีการในการปลุกแหละ

คุณแม่ต้องแบบไปเขย่าตัว

แต่ถ้าเกิดว่าน้องแมวขี้เศร้าอะ

เทคนิคยังไงในการปลุกให้แมวตื่น

แล้วมีวิธีการปลูกด้วยไปดูกัน

นี่ถุงทองหรือว่าใบตองอะ

ดงว่าเจ้าแมวตัวนี้มันต้องเป็นแมวเพศเมียแน่เลยใช่ไหม

ถุงทองตื่นลูกตื่น
ถุงทองตื่นผู้ชายมาเนี่ยตื่นเลย

โหได้ยินคำว่าผู้ชายไม่ได้เลยนะถุงทองนะ
มันใช่ไหมเนี่ยคุณ มันน่านัก
นี่ไงได้ยินคำว่าผู้ชายปุ๊บลุกปั๊บตาถลึงเลย
เจ้านายเขาก็รู้ใจนะว่าเจ้าถุงทองเนี่ยชอบผู้ชาย
นะคะปลุกเท่าไหร่ปลุกไม่ตื่น
ใช้วิธีนี้เข้าไปแหมเสียเชิงแมวกันเลยทีเดียวนะคะคุณ
อย่างคุณชนะอย่างนี้เวลาปลุกคุณชนะต้องไง

เวลาผมนอนแล้วนอนไม่ตื่นเนี่ย

คนดี เกรงใจ
เขารออยู่นั่นแหละ แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย

ถ้าเกิดว่าใครปลุกไม่ตื่นแบบนี้ก็ลองดูนะคะ

ลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นปลุกเพื่อนยังไงก็ไม่ตื่น
ผู้ชายมาเพื่อนจะตื่นทันที

ยกรอยยิ้มเสียงหัวเราะกันยามเช้าแบบนี้

แล้วก็มีบทเพลงมาฝากด้วยนะสำหรับเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ไปฟังกัน
พี่บอกให้ตื่นไง ฝันว่าคิดอยู่วำวำถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี

มาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
แม่เสียดายจัง
กำลังฝันอยู่เลย กำลังฝัน

แม่ปลุกเร็วจัง

แต่แมวนี่เป็นสัตว์ที่นอนได้นอนดีนอนทั้งวันนะ
แมวเนี่ยนอนเก่งมากเลยนะกลางวันก่อนนอนบางทีออกหากินกลางคืนด้วยไงจับนกจับหนูอะไรอย่างนี้